พี่บุ๋มคะได้ไปเยี่ยมเหยื่อที่ถูกข่มขืน
พี่บุ๋มเองรู้สึกยังไงบ้างกับสังคมที่มีคดีเรื่องของข่มขืนเกิดขึ้นแบบนี้
คือเราคงบอกว่าเป็นเรื่องที่ยังไงก็รับไม่ได้หรอกนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วสังคมเนี่ยควรจะต้องช่วยกันดูแล
แล้วก็เอ่อเราเราต้องสอนจริงๆเราต้องสอนตั้งแต่
อย่างที่ขึ้นขึ้นใบอะค่ะขึ้นขึ้นหน้าปะปะปะในไอจีว่า

แทนที่จะสอนให้ผู้ชายไม่ทำข่มขืนกับผู้อื่น

ก็เป็นเรื่องที่จริงผมว่ามันก็ไม่มีใครรับได้หรอกนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของอาชญากรรมแบบนี้ด้วยค่ะ
ตั้งแต่คุณบุ๋มรณรงค์มาเรื่องของข่มขืนเท่ากับประหารชีวิตเนี่ย
เสียงจากประชาชนตอบรับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ
ในการที่เริ่มรณรงค์หลายคนก็
ส่วนใหญ่จะมีบางส่วนใหญ่เห็นด้วย
แต่ก็จะมีผู้ชายบางคนที่ไม่เห็นด้วย

ค่ะก็จะออกมาบอกว่าหนึ่งผมเป็นคนยั่วยุเอง
บุ๋มก็จะบอกว่าถ้าบุ๋มยั่วยุเองเนี่ย
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนคนอื่น

มันก็เป็นระบบนั้นคุณคือไม่มีใครมีสิทธิ์ข่มขืนคนอื่น
เฉพาะเยาวชนคุณไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนเด็ก

เพราะมันสร้างแผลให้กับเขาแล้วคุณไปฆ่าเขาเนี่ย

มันมันมีสิทธิ์อะไรในการอ้างอย่างนั้นนะคะ
มันแค่ข้ออ้างของผู้กระทำความผิดเท่านั้นเอง